เป็นคาเฟ่เก๋ที่ไม่เหมือนใคร
เพราะว่าได้รวบรวมอาหารแล้วก็แฟชั่นเข้าด้วยกันอย่างลงตัว
เรียกได้ว่าอิ่มอร่อยพร้อมกับช้อปปิ้งสินค้าแฟชั่น

ติดตามรายงานจากคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
ดีไซน์เก๋ไก่ด้วยการตกแต่งแนวเรียบหรูสไตล์มินิมอล
ชูโรงด้วยเฟอร์นิเจอร์หินอ่อนสีขาวดำ
ตัดกับสีเขียวของแม่กไม้เพิ่มความสดชื่น
มองแล้วสบายตารู้สึกผ่อนคลายนั่งชิวได้ทั้งวัน
นี่แหละค่ะแลนด์มาร์คแห่งใหม่ย่านเอกมัย
คือการนำเอาไลฟ์สไตล์มาผสมผสาน
ระหว่างอาหารแฟชั่นและวิทยาศาสตร์

สามารถอิ่มอร่อยและช้อปปิ้งเพลินๆจบในที่เดียว
ก็คืออย่างที่บอกว่าของเราเนี่ยจะเป็นที่เดียว

แต่ความจริงอาหารคือเป็นรสไทยแล้วแบบแซ่บ
คือด้วยความที่ตัวเองเป็นคนชอบกินมากเลย
ออกมาเป็นแบบที่กินได้จริงกินได้ทุกวันเป็นอาหารไทย
จะไม่ใช่แบบมาฝรั่งหรูๆกินครั้งเดียวแล้วเบื่ออะไรอย่างนี้
อาหารของที่ร้านเน้นอาหารฟิวชั่นและอาหารไทยที่รับประทานได้ทุกวัน
อุ้ยกลิ่นหอมของคั่วทะเลลอยเตะจมูก
เมนูบ้านที่ถูกนำมาปรับสูตรใหม่
เส้นใหญ่กับซีอิ๊วจนหอมเกลียมติดกัน
โรยด้วยซีฟู้ดไข่ไก่ ที่เด็ดอยู่ที่ไก่ฉีกทอดกรอบ น่ารับประทานมาก
เมนูแซ่บต้องจานนี้ค่ะลาบไก่ฉีก
ไก่ฉีกเป็นเส้นเล็กคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงราบแบบไทย
เน้นรสชาติเปรี้ยวเผ็ดโรยด้วยไก่ฉีกทอดกรอบและถั่วญี่ปุ่น
มักกะโรนีอบชีสเพิ่มความพิเศษด้วยซอสครีม
กุ้งและปลาหมึกที่อัดแน่นอยู่ทั่วจานอบมาร้อนๆโรยด้วยไข่กุ้ง
ไม่รอช้าขอชิมก่อนนะคะ
อื้อหือลาบแซ่บสามรส คั่วทะเลก็อร่อย ชีสก็เยอะมาก ถูกใจจริงๆค่ะ
ส่วนเมนูเครื่องดื่มขอเลือกเมนูชาไทย
ที่ถูกอัดแน่นมาอยู่ในรูปแบบของน้ำแข็งก้อน
มาพร้อมหลอดทดลองวิทยาศาสตร์
มีทั้งชาไทยน้ำเชื่อมนมข้นหวานและนมสด
ให้สนุกกับการเติมรสชาติได้เอง
ใครชอบหวานมากหวานน้อยแค่ไหนปรุงได้ตามใจชอบเลยจ้า
ปิดท้ายด้วยแฟบรามิสุถ้วยนี้
หู ยอมอ้วนเลยค่ะมื้อนี้
หลังจากอิ่มอร่อยกับอาหารและของหวานแล้วนะคะ
ใครที่มาร้านแฟบแลบโดยเฉพาะแฟชั่นนิสต้า
ต้องห้ามพลาดขึ้นมาที่ชั้น สอง ค่ะ
เพราะว่าเป็นโซนช้อปปิ้ง มีทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า
ที่ทางร้านได้คัดสรรผลงานของดีไซเนอร์รุ่นใหม่
และแบรนด์ออนไลน์ชั้นนำมารวมไว้ด้วยกัน

รับรองว่าสาวต้องชอบมากแน่ค่ะ
เพราะที่นี่รวบรวมสินค้าแฟชั่นสวย
หลากหลายแบรนด์ดังจากอินสตาแกรมและเฟซบุ๊ก

เรียกได้ว่าสวรรค์ของนักช็อปเลยล่ะค่ะ
ตรงไปที่เอกมัย ระหว่างซอย สิบสอง และ สิบสี่
เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบ โมงถึง สี่ ทุ่ม
แต่คืนวันศุกร์เสาร์เปิดถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน